ไปดูเรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
ใกล้ที่จะแข่งขันกันแล้วกับการแข่งขัน
วอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ

หลังจากฝึกซ้อมเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับ

หัวหน้าภูมิสอนทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

ก็ส่งรายชื่อให้กับทางสมาคมกีฬาวอเล็กบอล

ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่๓
โดยนักกีฬาสิบสองคนนะครับ
ที่เก็บตัวจากทั้งหมดตอนแรกมีสิบสี่คน

แล้วก็ทีมชุดนี้นำทีมมาโดยทิชายาบุญเลิศ

ธนชาสุขสดจิดาภานาหัวหนอง

สวภาสุสุกกับนกยูงภาวนะนั่นเอง

ก่อนที่เหล่าบรรดานนักกีฬาชุดนี้เนี่ย

ว่าในสองครั้งที่ผ่านมาเป็นพระรองเป็นรองแชมป์หมดเลยนะครับ
ชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบเก้า แข่งขันระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม

รอบแรกนัดแรกไทยพบเกาหลีเหนือนะครับ
วันเสาร์ที่สิบสามกรกฎาคมนี้เวลาสิบห้านาฬิกา
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ส่วนนัดที่สองครับไทยเจอกับออสเตรเลีย
วันจันทร์ที่สิบห้ากรกฎาคมเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ